คุณผู้ชมคะช่วงนี้ดูเรื่องการเมืองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ
หลังจากที่มีการประกาศรับรองทั้งสสเขตสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็ประกาศกันออกมาแล้วเนี่ยตอนแรกที่ดูเหมือนว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะมีพรรคใหญ่สองขั้ว
ตอนนี้มีการเจรจาคั่วที่สามออกมา มีการยอมรับว่ามีการพูดคุยกันอยู่ด้วย
แล้วตกลงแล้วบทสรุปจะเป็นอย่างไรจะมีทางออกอย่างไรบ้างกับการเมืองไทยในตอนนี้
ติดตามพร้อมกันกับการวิเคราะห์ของคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อกกต.ประกาศ
ผลการเลือกตั้งทั้งระบบ

สองวันนี้ เป็นตัวแปรสำคัญที่จะชี้ชัดว่า พรรคไหนจะรวมเสียงได้มากกว่า
เพราะ สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด พรรค ที่ได้สสบัญชีรายชื่อพรรคละคน
แม้ว่าคะแนนจะต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ก็ได้คะแนนด้วยพรรคละคนพรรคละคน
คน สิบเอ็ด คนนี้ค่อนข้างชัดแล้วครับว่าเขาจะไปสนับสนุนฝากฝั่งพลังประชารัฐ
เขาไปหนุนบิ๊กตู่ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ฉะนั้นเมื่อสิบเอ็ดเสียง ไปเพิ่มอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลดไปโดยปริยายเพราะจำนวนสสก็มีจำกัดอยู่แค่นั้น
แปลว่าฝากฝั่งพักเพื่อไทยกับพันธมิตร
หายไปสิบเอ็ดเสียง มาเพิ่มทางนี้สิบเอ็ดเสียง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ตัวเลขจะเป็นยังไงอ้าวผม ขึ้นจอให้ดู
ขึ้นจอให้ดูซ้ายมือท่านเนี่ยเป็นฝ่ายที่ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
มีพักเพื่อไทยเป็นแกนนำเดิมด้วยพักพันธมิตรทั้งหลาย
ที่เคยประกาศสัตยบันร่วมมือกันนั่นแหละเจ็ดพัก
ตัวเลขณวันนี้เจ็ดพักนี้เหลือ
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งสองร้อยห้า
แต่พอไปดูอีกฝากหนึ่ง
ฝ่ายที่หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
มีพักพลังประชารัฐเป็นแกน
รวมกันทั้งหมดเนี่ยยี่สิบพัก
ได้เสียงสองร้อยห้าสิบสามเสียง
เกินครึ่งไปสามเสียง
มากกว่าเสียงทางฝากฝากเพื่อไทยแปดเสียงเท่านั้นครับ
แล้วในสองร้อยห้าสิบสามเสียงเนี่ย
ต้องรวมประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ

ซึ่งประชาธิปัตย์นี่แหละที่เป็นตัวแปรสำคัญจริง
เพราะ พักภูมิใจไทยนั้น
ตอนแรกที่บอกเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดไม่ใช่แล้ว
เพราะอ่านตามหน้าไพ่ตอนนี้
พรรคภูมิใจไทยก็จะมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
ที่ยังไม่แน่ก็คือพักประชาธิปัตย์
เขารอเลือกหัวหน้าพักวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้
ก็ต้องรอดูว่าหัวหน้าพักใหม่จะนำ
พรรคประชาธิปัตย์ ไปทางไหนมีสองทาง
ทางที่หนึ่งไปรวมกับพักพลังประชารัฐ
ทางที่สองเป็นฝ่ายค้านอิสระ
เป็นฝ่ายค้านอิสระ แล้วถ้า
พรรคประชาธิปัตย์เลือกทางที่สองเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ก็แน่นอนว่าจะต้องมีฮูเห่าที่ไปสนับสนุน
พรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งแน่นอน
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าห้าสิบกว่าเสียงของ

ไม่ไปรวมกับพักพลังประชารัฐหรือไปไม่หมด

ฉะนั้นก็จะเกิดสภาพเป็ดง่อย
เดินไม่ได้ เป็ดง่อยเดินไม่ได้
แล้วไหนก็มีข่าวว่านี่จะมีสูตรใหม่เกิดขึ้น
สูตรที่พักสองสามพักเขาเห็นว่า
เอ๊ะ แบ่งเก้าอี้โคต้ารัฐมนตรี
ดูเหมือนว่าเก้าอี้สำคัญสำคัญ
พรรคพลังประชารัฐก็จะเอาไปหมด
เก้าอี้ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจก็จะเอาไปหมด
ก็เลยมีข่าวเช้าวันนี้
เช้าวันนี้คือเช้าวันศุกร์ที่อัดรายการอยู่เนี่ย

เปิดศึกชิงเก้าอี้ดันคั่วที่สามตั้งรัฐบาล
มีพักประชาธิปัตย์ พักภูมิใจไทย
พักชาติไทยพัฒนาเป็นแกนจัด
โวยพักพลังประชารัฐยึดโคต้าเศรษฐกิจ

หึงประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
ผุดขั้วที่สามแข่งพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล
บีบให้คายกระทรวงใหญ่
นี่แทรกขึ้นมาอีกเป็นคั่วที่สาม
แต่ถ้าข่าวนี้ไม่จริงก็แล้วกันไป
แต่ว่าสมมุติว่าข่าวนั้นไม่จริง
เอาทีนี้มาดูมาดูของจริง
แล้วของจริงบอกว่าฝากพลังประชารัฐ
รวมเสียงได้สองร้อยห้าสิบสามที่เห็นในตารางเมื่อกี้
นี่รวมประชารวมรวมประชาธิปัตย์แล้วนะครับ

นี่จะเป็นรัฐบาลที่เสียงปริ่มน้ำมากที่สุด

สมัยก่อนผมหาข่าวอยู่ใหม่เนี่ย
เสียงชนะเกินยี่สิบ สามสิบเสียงเขาก็บอกไม่ปลอดภัยแล้ว

ไม่ปลอดภัย นี่เกินไปแค่สามเสียง คำถามก็คือว่า เกินแค่สามเสียงเนี่ย
คุณจะบริหารสภาได้ยังไง คุณจะบริหารเสถียรภาพของรัฐบาลได้ยังไง
ถ้าเสียงเกินไปสามเสียงจริงอย่างที่ว่า หรือไม่ก็อีกทางหนึ่ง
เขารอว่า เขารอว่าเอาสวมาโหวตร่วม แล้วได้นายกรัฐมนตรีก่อน
เมื่อได้นายกรัฐมนตรีนิ่งอยู่แล้วสมมุติพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
เมื่อได้นายกแล้ว ฝากที่ก่อกันเหนียวแน่น ฝากฝั่งเพื่อไทย
เขาเชื่อว่าถ้าเห็นตัวนายกแล้วชัดเจนแล้วว่าทางนี้เป็นรัฐบาลแง่
เขาบอกว่าที่กอดกันแน่นก็อาจจะกอดกันหลวม
แล้วถ้ากอดกันหลวมเขาก็บอกว่ามีโอกาสจะผละกันมาร่วมทางนี้
เพื่อเติมเสียงให้มากขึ้น นั่นก็เป็นความคาดหวัง
เป็นความคาดหวังแต่ถ้าความคาดหวังนั้นไม่จริง
เสียง เป็นรัฐบาล มีคำถามว่า แล้วมันจะอยู่ได้นานแค่ไหน
แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ย คำถามว่ารัฐบาลจะอยู่นานแค่ไหน
เกิดวิกฤตในสภาเสียงกันไม่ขาด
คำถามนั้นจะถามกันหลังๆหลังจากที่ตั้งรัฐบาลไปสักปีหนึ่ง
ตั้งไปนานก็จะเริ่มมีคำถามนั้นเริ่มเห็นความคลอนแคลน
นี่ เริ่มต้นพัวขึ้นมาเป็นรัฐบาล ถ้าสูตรนี้จริงสองร้อยห้าสิบสามเสียง
คำถามก็คือว่า แล้วจะอยู่กันไปได้สักกี่น้ำ
จะบริหารประเทศกันได้สักแค่ไหน
นี่เป็นโจทย์ที่ ผมคิดว่า นานมาแล้วนะครับ
ที่สมการตัวเลขทางการเมืองมันไม่มาเผชิญกันแบบปริ่มน้ำแบบนี้

แล้วมันก็จะนำอะไรต่ออะไรไปเยอะแน่นอนตอนนี้นักธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจภาคนักลงทุน
เขาบอกว่าถ้า ยักแย่ยักยัน ตั้งรัฐบาลกันแบบนี้ถูลู่ถูกังกันไปแบบนี้
เอา เรียกว่าเอาตัวกันรอดกันไปเป็นวันๆแบบนี้ เขาไม่มั่นใจ ต่อเสถียรภาพรัฐบาล
เขามีคำหนึ่งก็คือว่า นักลงทุนไม่มั่นใจ ขาดความเชื่อมั่น แล้วเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงล่ะครับ
เอาละ คอยดู ไม่กี่วันนี้รู้เรื่องแล้วครับ ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของค่ำวันนี้ครับแล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพนะครับก็อย่างที่คุณสุภาพบอกนะฮะอีกไม่กี่วันก็รู้เรื่องครับ
คาดว่ากลางเดือนนี้ก็จะเรียกประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกประธานสภาแล้วก็โหวตเลือกนายกแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ตามมาแล้ว
ก็ให้มันตามไปแบบนั้นนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วนะคะ
เราจะลากันไปด้วยภาพงูเหลือมตัวหนึ่งคุณผู้ชมมันแอบเข้าไปกินแมวในบ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชรแล้วไปนอนขดอยู่บนฝ้า
ร้อนถึงกู้ภัยนี่แหละที่ต้องเอาตัวมันออกแต่อยากจะให้ดูขนาดตัวมัน